ชอบเหลือเกินปลายปีแบบนี้นะคะ
เป็นช่วงที่เราจะได้มองย้อนไปในตลอดปีที่ผ่านมา

ทบทวนตัวเองหรือว่าบริษัทดังต่าง

ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาจะมีอะไรบ้าง
หมวดหมู่ไหนบ้างติดตามกันเลยค่ะ

พบว่าคนไทยมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
พิจารณาได้จาก สิบ อันดับคำค้นดาวรุ่งพุ่งแรง
เป็นเรื่องราวความสนใจในด้านบันเทิง
อย่างเพลงเชือกวิเศษของวงลาบานูนนะคะ
รีส์ไทยสองเรื่อง โอ้โห มาแรงแซงทางโค้งเลยฮะติดอันดับใน ปีนี้ได้แก่รักนะเป็ด โง่ และไม่ต้องไปง้อการออกอากาศเลยนะเออ ค่ะโอ้ยอัน นี้ก็ทำให้ดีเจพุฒโด่งดังเลยเรื่องนี้
นี่ออกในไลน์ทีวีในยูทูปเลยทีเดียว

แล้วก็มีอีกอันหนึ่งฮะเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน
สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการค้นหาของคนรุ่นใหม่
ที่ชื่นชอบการฟังเพลงเคียงคู่การชมซีรีส์ฮิตบนออนไลน์นะครับ
นอกจากนี้ค่ะคนไทยยังหันมาค้นหาข่าวสำคัญผ่านทางเว็บไซต์เพิ่มมากขึ้นนะคะ
โดยคำค้นในหมวดข่าวดังต่างประเทศอันดับที่หนึ่งเลย
ก็คือคำว่าแผ่นดินไหวเนปาน
ซึ่งก็เกิดขึ้นในปลายเดือนเมษายนฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า เก้าพัน คนค่ะ
และแน่นอนนะครับว่ากระแสความสนใจของผู้คนยังคงเกาะติดข่าวก็สิบดารา
โดยอันดับหนึ่งเรื่องข่าวคือข่าวแตงโม
โอ้โหวาระแห่งชาติสุดแหละ

ก็กลายเป็นคำค้นอันดับหนึ่งในหมวดข่าวดังในประเทศนะครับ
หมวด ภาพยนตร์สถานที่ท่องเที่ยวรุ่นรถยนต์ที่โดนใจ ค่ะ
อุปกรณ์ไอทีเยอะแยะมากมาย
ใครสนใจนี่ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ

ปีนี้อีกหนึ่งหมวดที่น่าภูมิใจไม่พูดถึงไม่ได้
หมวดการค้นจาก mobile คือจากมือถือ
โอ้โหนี่เขากำลังประมูลกันอยู่นะฮะยินดี ด้วย
จะเคาะโป้งโป้งโป้งจะแสนล้านอยู่แล้วนะครับ

อันนี้ก็แปลว่าคนสนใจเรื่องนี้จริง
เพราะว่าเวลาดูวิดีโอออนไลน์ฟังเพลงออนไลน์ต้อง ใช้เน็ตไง ค่ะอืม ถูก
นะฮะ ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลใน